เรื่องนี้เนี่ยเป็นปริศนาอยู่ว่าใครทำเจ้ากาฟิล

ชาว บ้านหนองสว่างที่อุดรธานีเขาชอบกัน เอาเหรอ

เมื่อวานนี้ทีมข่าวได้รับร้องเรียนมาจากคุณจิรวัตรอายุ สี่สิบสอง ปีนี่
เธอเป็นชาวบ้านหนองสว่างอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
หมาเธอชื่อเจ้ากาฟิลมาโดนยิงตายตอนนี้
จับมือใครดมไม่ได้เนี่ยเล่าไปร้องไห้ไป

เพราะว่ารักเจ้ากาฟิลเหมือนลูกเลยเลี้ยงมาเป็นลูกเลยนะ
วันเกิดเหตุจริงคือยี่สิบสี่ตุลาคมคุณผู้ชม
เจ้ากาฟิลนั่งซาเล้งไปตลาดบ้านดุงด้วยกันนี่เขาเล่า
พอขากลับนี่นะเจ้ากาฟิลนะ
กาฟิลมันกระโดดลงจากรถวิ่งเข้าไปหาสามีของพี่จิรวัตรที่โรงเรียน
ตอนแรกก็เห็นกาฟิลก็วิ่งเล่นตามปกติดี
แต่พอตกบ่ายเอ้ามันหายไปไหนไม่รู้
ก่อนจะมีคนมาบอกคุณจิรวัตรว่า
พี่กาฟิลมันตายแล้วอะ
เห็นซากกาฟิลมันอยู่ใต้อาคารเรียนข้างห้องน้ำเลย

ฮะโอ้โหตอนไปเจอซากของกาฟิลมันเปียกทั้งตัว
คุณผู้ชมฮะเนี่ยเขาเปิดภาพไปดูจากมือถือ

จับมันกดน้ำเพื่อล้างคราบเลือดครับ

กาฟิลมันโดนยิงด้วยปืนอัดลม

คนที่อยู่กับกาฟิลเป็นคนสุดท้ายชื่อลุงนิคมครับ
ลุงนิคมบอกว่าหมาตัวนี้ทั้งครอบครัวเขา
รักเหมือนลูกเลี้ยงมาคู่กับหมาอีกตัวนึง
คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยรู้ว่ากาฟิลมันเป็นหมาที่ฉลาด
แสนรู้ขี้เล่นด้วยเข้ากันได้กับทุกคนไม่ดุด้วยนะ
ถ้ามันวิ่งไปไหนหมาในหมู่บ้านไม่กัดมาเลย
ถือว่าเป็นหมาดาราหมาดาราประจำหมู่บ้าน
ฉะนั้นอยากให้ตำรวจไปจับคนร้ายมาให้หน่อยได้ไหม
ตอนนี้ไม่รู้จะไปก่อเหตุฆ่าหมาตัวอื่นหรือเปล่า
ทำไมเขากลัวแบบนั้นเพราะอย่างนี้ครับคุณผู้ชม
มีชาวบ้านให้ข้อมูลว่าที่หมู่บ้านหนองสว่างแห่งนี้
มีคนล่าหมา ล่าหมาเพื่อกินเลือด
เหมือนกับว่าเขาเชื่อว่าเลือดหมาเนี่ยเป็นยาชูกำลัง
แล้วพอฆ่าแล้วนะก็จะเอาซากหมาไปทิ้งที่โรงเรียน
นี่สามเดือนที่ผ่านมามีหมาโดนฆ่าตายมาแล้วหลายตัวครับ
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ไปจับคนร้ายมาให้ได้
ไม่อย่างนั้นหมาก็จะมาเป็นเหยื่อของคนล่ากินเลือดชูกำลังไป